เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันแถลงจุดยืนว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยเหตุผลหลักๆสามประการ
วันนี้ฝากฝั่งของโฆษกกรทนะคะออกมาชี้แจงเหตุผลต่างๆด้วยเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันค่ะ
โอกาสที่ รัฐธรรมนูญจะเป็นเครื่องมือ ในการที่จะทำให้ประเทศมีการพัฒนาก้าวหน้า ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนรวมไปถึงที่จะให้รัฐบาล หลังจากรัฐธรรมนูญประกาศใช้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนและ มีความยืดหยุ่นในการ เปลี่ยนแปลง ในกรณีที่สถานการณ์ของโลกซึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ย

ผมจึงมองว่า ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้เนี่ย
ไม่สามารถตอบโจทย์ที่จะทำให้ทิศทางการพัฒนาประเทศเนี่ย
ก้าวพ้นสภาพปัญหาต่างๆ
ร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านๆมาเนี่ยจริงอยู่
ทุกฉบับจะมีแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ
เพื่อให้รัฐเนี่ยพยายามพัฒนาประเทศไปสู่
การกินดีอยู่ดีหรือว่าความการมีความสุขของพี่น้องประชาชนนะครับ
แต่ว่าจุดสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คือการพยายามชี้ให้เห็นว่า
เป้าหมายของการพัฒนาประเทศเนี่ย
ไม่ควรจะไปหยุดยั้งอยู่เพียงแค่การเปลี่ยนรัฐบาลแต่ละชุด
คือไม่ว่าจะฝ่ายการเมืองเข้ามายังไงก็แต่
ยุทธศาสตร์ชาติจะต้องเป็นยุทธศาสตร์ที่มีความชัดเจนแน่นอน

บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติจะไปบังคับนักการเมือง

แต่ก็ต้องเข้าใจว่ายุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ
แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้
แทนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะมาแก้ความขัดแย้งได้
กลับจะกลายเป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งต่อไปในอนาคต
และอาจจะไม่ต่างจากเงื่อนไขความขัดแย้ง
ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
ทั้งในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และในอนาคต
โทษครับในอดีตที่ห่างไกลกว่านั้นที่ประเทศไทยเคยผ่านมาแล้วด้วย
กติกาที่ถูกวางมาในครั้งนี้
ยังเป็นกติกาที่แก้ยากมาก
ไม่ใช่เฉพาะต้องได้รับความเห็นชอบจากทุกพรรคการเมืองนะครับ
แต่ต้องได้เสียงหนึ่งในสามหรือสัดส่วนที่สูงพอสมควร
จากคนที่มาจากการคัดเลือกหรือแต่งตั้งหรือสรรหาตรงนี้
ในร่างนี้ เนื่องจากคอสชเนี่ยได้มีการ ขอทำถามพ่วงก็ดี
หรือในบทเฉพาะการก็ดีที่คสช.เนี่ยท่านไม่วางใจ
ไม่อยากจะกลับมาอีกเพราะว่าไม่แน่ใจว่านักการเมือง
พรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยจะจะจะคุยกันรู้เรื่องจะปรองดองกันไหม
ไอ้ความที่เพราะการเมืองไทยเนี่ยมันพัฒนามาในทางด้านไม่ดีเนี่ยปาไกลมาก
มาถึงขั้นที่ว่าเอาชนะคะคานกันไม่ยอมไม่ยอมกัน
พังเป็นพังไปข้างหนึ่งเอาบ้านเมืองมามาเดิมพันกันเนี่ย
ดังนั้นเขาก็คงคสช.ก็คงเกรงว่า ถ้าไม่ดูแลไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ย

ประเทศมีโอกาส
ขอยืนยันเลยนะครับว่าการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของผมเนี่ย
เมื่ออยู่บนเนื้อหาสาระและที่ผมชักชวนให้ทุกคนพิจารณาจากเนื้อหาสาระเนี่ย
การลงมติรับหรือไม่รับจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่มาบอกว่าชอบหรือไม่ชอบ
เชียร์หรือไม่เชียร์ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทางการเมือง
และ ผมจะไม่ยอมให้ใคร เอาเงื่อนไขว่าถ้ากรณีรัฐธรรมนูญไม่ผ่านแล้วเนี่ย
จะมาสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมือง
ตรงกันข้ามครับผมมองว่าถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่าน
ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์
เป็นผู้นำในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ในลึกๆแล้วเนี่ยพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ย
เขาย่อมมีความไม่พอใจต่อคสช.อยู่แล้วที่มายึดอำนาจนะครับ
ในร่างนี้เนี่ยมันมีสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าในรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตรา สามสิบห้า
ที่กำหนดให้ร่างนี้ต้องกำหนดกลไกต่างๆนะครับ

มันเป็นการที่จะบีบบังคับให้ฝ่ายการเมืองเนี่ย
ต้องอยู่ในกรอบในร่องในรอยนะฮะ
สิ่งอะไรที่เป็นการประพฤติของนักการเมืองบางคนบางกลุ่มเนี่ย
ที่ในอดีตเนี่ยเขาก็มาเขียนไว้อยู่ในมาตรา สามสิบห้า
รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้หมดแล้วว่าต้องออกเหมือนกับต้องขีดต้องสร้างรั้วล้อมไว้
เหมือนกับต้องสร้างเงื่อนไขในการควบคุมพฤติกรรมทางการเมืองพูดง่าย
ดังนั้นเขาก็จึงไม่พอใจ
แต่ที่จริงเขาน่าจะไม่พอใจพวกกันเองมากกว่า